แน่นอนว่ามีคนถามครับพอพลเอกประยุทธ์บอกว่าทำแล้วทำอยู่จะขอทำต่อ
มีคนตั้งคำถามทันทีบอก แล้วทำไมแปดปีที่ผ่านมาไม่ทำให้เสร็จ
ก็มันทำยังไม่เสร็จอะ คุณ มันไม่ใช่ง่ายนะที่ผมทำมาแล้วเนี่ยถ้าจะบอก
ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำให้เสร็จ ผมถามว่าก่อนหน้านั้นมันเสร็จไหม
อืม ไอ้ที่ทำมาวันนี้มันเสร็จก่อนไหม ก่อนรัฐบาลแล้วเข้ามาเนี่ย
ไปแล้วไปใครไม่รู้นะ นะ ถ้าถ้าย้อนไปถึงแปดปีก่อนด้วยอย่างนั้นใช่ไหมก่อนแปดปี

วันนี้กำลังกำลังสร้างบ้านให้มันใหญ่ขึ้น ใช่ไหมทำบ้านให้แข็งแรงขึ้น บ้านมันยังไม่แข็งแรง ครับ
มันทำถึงแค่หลังคาเงี้ยใช่ไหมแต่บ้านเนี่ยเขาต้องสร้างหลังคาก่อน
ครับ ไม่งั้นทำล่างไม่ได้ฝนตกไม่ได้แดดถอดเพราะฉะนั้นสร้างโครงขึ้นไปสร้างอะไรขึ้นไป
ออฝนตกแดดออกก็ทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังสร้างบ้านหลังใหม่
มา รับช่วงต่ออีก มา ทำต่ออีกมาทำต่ออีก นี่คือสิ่งที่ ควรจะคิดเหมือนกันนะคือทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ถ้าใครไม่เคยทำ ครับ อืม
คิดไม่ออก จริงไหมล่ะ

ก็รัฐสภาก็ไปโหวตเลือก กันใหม่ เออ

ผมจะผมจะอยู่เกินได้ไงรัฐธรรมนูญก็มีอยู่แล้วอะ

ก็มีคนมาถามผมอะไรผมว่าเอ้ยผมจะทำอะไรต่อไหมอะไรแบบผมก็ ก็ต้องดูนะ
ก็พิจารณาให้ดีว่าเอ๊ะเรายังทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ผมตัดสินใจมาไง มาเป็นมาเป็นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ครับ

เพราะจริงแล้วก็คือผมก็มองว่าแนวคิดเขาตรงกับเราเนาะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ